สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันณัฐชากิตโมกค่ะสภาพอากาศส่งท้ายเดือนกุมภาพันธ์ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนะคะคุณผู้ชมฟ้าโปร่งโล่งสบายนะคะส่วนคลื่นลมเนี่ยก็ค่อนข้างสงบค่ะเพราะฉะนั้นพี่น้องเกษตรกรอย่าลืมนะคะคว้าโอกาสนี้ไว้ค่ะถ้าใครจะเก็บเกี่ยวพืชผลหรือตากพืชผลทางการเกษตรเนี่ยต้องเป็นช่วงนี้เลยค่ะเพราะว่าหย่อมความร้อนรูปตัว แอล นะคะคุณผู้ชมได้ปกคลุม
ตอนบนของประเทศไทยนะคะทำให้มีท้องฟ้าที่โปร่งค่ะแต่หลังจากนี้ไปสัปดาห์หน้าไม่เป็นแบบนี้แล้วค่ะเพราะว่ามีโอกาสเกิดฝนตกยาวตั้งแต่วันอังคารไปจนถึงสุดสัปดาห์คุณผู้ชมอย่างที่เห็นแบบนี้เป็นสีม่วงม่วงสีม่วงม่วงชมพูชมพูด้านบนแบบนี้เพราะฉะนั้นต้องระวังเลยค่ะเพราะว่าจะเกิดลมแรงแล้วก็มีโอ